เรื่องที่แม่ต้องพาลูกสาวหกขวบเองอยู่อนุบาล

บอกว่าลูกถูกล่วงละเมิดทางเพศ
จากผู้ชายคนนึงเข้ามาทำในโรงเรียนเลยนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้เราก็ตามกันมาตลอด
ปรากฏว่าล่าสุดสามารถจับกลุ่มตัว
คนที่ก่อเหตุก็คือนายสนองได้แล้ว
แต่นี่เป็นบรรยากาศที่ผู้เป็นแม่

มูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะฮะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของเธอ
แม่เขาบอกว่าจริงแม่รู้

วันที่เจ็ดมิถุนาตอนลูกสาวกลับมาจากโรงเรียน
ทีนี้ลูกเนี่ยร้อง
เหมือนกับเจ็บบริเวณอวัยวะเพศ
แม่ก็แปลกใจไงแม่ก็เลยเปิดดู
ก็เห็นว่าทำไมอวัยวะเพศของลูกสาวบวมแดง
แล้วก็มันเป็นรอยเป็นคราบด้วยค่ะ
แม่ก็เลยถามลูกไงว่าไปทำอะไรมา
แล้วลูกเขาก็ตอบว่าแม่จำได้ไหม
ผู้ชายที่ตัดหน้ารถแม่เมื่อเช้าน่ะ

ลุงคนนึงเนี่ยนะฮะข่มขืนหนู
แล้วลุงก็ให้ตังค์หนูมายี่สิบบาทแต่หนูไม่เอา
ทีนี้พอแม่รู้เรื่องแบบนี้ปั๊บ
แม่ก็เลยไปแจ้งความ
แล้วแม่ก็กลัวนะว่าจะปลอดภัยไหม
แม่ก็เลยอยากที่จะให้ทางมูลนิธิปวีนา

อยากให้เอาตัวนายสนองคนที่กระทำผิด

ทีนี้พอรับเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางด้านนางปวีนาหงษกุลก็ประสาน
กับพันธุ์ตำรวจเอกพีรเดชเจริญเดช
ผู้กำกับสพเมืองนครปฐม

ว่าเขาใช้เวลาที่ทำกับเด็กประมาณเจ็ดนาที
อยู่ในโรงเรียนแบบนี้นะฮะแล้วก็ตำรวจก็ไป
สอบปากคำคุณครูแล้วก็ผู้ที่อยู่ในโรงเรียนด้วย
ในวันที่เกิดเหตุคือวันที่ เจ็ด มิถุนายน
ใช่ค่ะทีนี้ทางตำรวจเนี่ยนะคะก็สืบพอรู้ข้อมูล
แล้วว่าผู้ชายคนนี้คือนายสนองเข็มทองอายุสี่สิบแปดปี

ข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่าสิบสามปี

แต่ตัวในสนองเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่นครปฐม
ใช่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครปฐมนะ
ใช่ค่ะแต่ว่านายสนองเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จแล้ว
ก็กลายเป็นหนีไปอยู่บ้านพวกพวกกันเอง
บ้านพวกพ้องที่จังหวัดราชบุรี
ที่เขตบางแพรอำเภอโพธาราม
ตอนที่หลบหนีไปตำรวจก็ตามตัวอยู่นะครับ
ปรากฏว่านายสนองติดต่อสื่อต่าง
ร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
เพราะว่าได้รับข่าวสารเกี่ยวกับตัวเองว่า
เขาไปข่มขืนเด็กในโรงเรียน
ตัวนายสนองปฏิเสธกับสื่อบอกแบบนี้
บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาเองเข้าไปในโรงเรียนจริง
ในนครปฐมเนี่ยนะครับแต่เข้าไปกินโจ๊ก
แล้วเห็นเด็กวิ่งเล่นอยู่บริเวณกระถางต้นไม้
กลัวว่าเด็กจะล้มก็เลยร้องเตือนเด็ก

เพราะว่าเห็นเด็กเซธลาจะล้มแล้ว

ไม่ได้พาเด็กเข้าไปข่มขืนในห้องแต่อย่างใดนะครับ
เพราะว่าหากข่มขืนจริงเด็กจะต้องร้องไห้

และถ้าข่มขืนจริงของของผมมันใส่กับเด็กไม่ได้หรอก

แล้วก็ตอนนั้นมีครูอยู่ด้วยสองคน
ยังบอกครูเลยว่ามือไปโดนตัวเด็กจริง
แต่เป็นการไปช่วยจับเด็กไม่ให้ล้ม

นี่เป็นการโทรศัพท์ติดต่อกับผู้สื่อข่าวสำนักต่าง

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า
เราก็ฟังทางนายสนองอย่างเดียวไม่ได้ไง

ตำรวจเขาก็มีข้อมูลต่าง
แล้วก็ตอนที่ตำรวจให้ครอบครัวนายสนอง

คือจะให้เดินทางจากราชบุรีที่หลบหนีอยู่
กลับมาที่นครปฐมเหมือนกับจะให้เข้ามอบตัว
ก็ให้ทางครอบครัวช่วยพูดคุย
เพราะว่ารู้เบาะแสแล้วว่านายสนองหลบหนีไปอยู่บ้านเพื่อน
ในเขตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ทีนี้ช่วงจังหวะที่ญาติของนายสนอง
กำลังโทรศัพท์เกลี้ยกล่อมให้นายสนองเข้ามอบตัว
แล้วตัวนายสนองบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามอบตัวเหมือนกันนะ
แต่ขณะนั้นเองนะครับเจ้าหน้าที่จับสัญญาณโทรศัพท์ของนายสนองได้
ก็พบว่าอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอบางแพร
และอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
จากนั้นครับเจ้าหน้าที่ไม่รอให้มามอบตัวนะ
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับกลุ่มตัวนายสนองได้ในที่สุด
นี่นะครับบรรยากาศของการจับกลุ่มตัวนายสนอง

ท้ายที่สุดนายสนองนะรับสารภาพ
แต่เป็นคนละเรื่องกับที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวเลย

คือทางพันธุ์ตำรวจโทนิพนธ์ก่อเกียรติตระกูล

นายสนองรับสารภาพนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วผมก็เดินเข้าไปในห้องน้ำไปอาบน้ำ
แล้วผมเนี่ยดื่มเหล้าขาวไปครึ่งขวด

ทีนี้ก็เดินเข้าไปในโรงเรียน
จะเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยตำรวจก็ถามจะไปทำอะไร
สนองบอกว่าผมจะไปกินโจ๊ก
แต่ว่าตอนนั้นเห็นเด็กหญิงหกขวบเล่นอยู่ใกล้กับกระถางต้นไม้
ผมก็เลยกวักมือเรียกน้องให้มาหา
พอน้องมาหาผมก็อุ้มน้องเข้าไปในห้องเรียน

นี่คือคำสารภาพล่าสุดนะฮะ
แต่นายสนองยังบอกอีกด้วยนะว่าผมถลกกระโปรงเฉย
ไม่ได้จับน้องแก้ผ้า
แล้วผมก็ใช้มือเนี่ยลูบคลำเด็กเฉยผมไม่ได้ข่มขืน
หลังจากนั้นปั๊บผมก็ออกมาจากโรงเรียน
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

แล้วผมมารู้ข่าวอีกทีนึงเนี่ยเมื่อวานตอนเช้า
ผมก็งงเหมือนกันว่าอ้าวผมเป็นผู้ต้องหาเหรอ
ตอนนั้นก็เลยแบบไม่รู้จะยังไงเลยหนีไปกบดานบ้านเพื่อน
ทีนี้คุณผู้ชมจะต้องรอดูความคืบหน้าหลังจากนี้นะคะ
เพราะว่าทางตำรวจเองก็บอกด้วยบอกว่า
เดี๋ยวจะมีการแถลงคดีนี้ตอนบ่ายสามโมง
รออีกสักครู่หนึ่งโดยพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
จะเป็นคนแถลงข่าวในคดีนี้เองนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนกระทั่งตอนนี้
ก็คงสอบปากคำเครียดอยู่นะครับ